ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันก่อน ถือว่าเป็นข่าวดีรับต้นเดือนใหม่ธันวาคมเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นปิดในแดนบวกค่ะ ก็น่าจะเป็นผลมาจากที่มีหุ้นพลังงานดีดตัว
เพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งสี่ จุด มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นสองพันสองร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ส่วนเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อยนะคะปิดที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์
จากที่เปิดมา สามสิบห้าบาทหกสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ทองคำในบ้านเราเมื่อวานนี้ปรับราคาไป ห้า ครั้งด้วยกันค่ะ สุดท้ายลดลงไปอีกนะคะ อีกบาทละ ห้าสิบ
ทองคำแท่งตอนนี้รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ
คุณผู้ชมธันวาคมแล้วนะคะนี่เดือนสุดท้ายของปีแล้วลงทุนกันหรือยังคะ
กองทุนเหล่านี้ก็ลดหย่อนภาษีกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอก
วันศุกร์เนี่ยเราจะมีช่วงของครอบครัวบัวหลวงที่มาพูดคุยกันในรายการ
วันนี้เป็นคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลย ลงทุนหรือยังคะ?
ลงทุนครับลงทุนลงทุนแน่นอนนะครับ

ถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่ากองทุนหุ้นกองทุนรวมหุ้นระยะยาว
กองทุนรวมหุ้นระยะยาว
ถามว่าที่มาคืออะไรที่มาเนี่ยก็บอกว่า
เกิดจากตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้ออกมาตรการ ค่ะ
ในการที่จะ ให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุน
ในตลาดทุนมากขึ้น ตลาดทุนก็คือตลาดหุ้นนี่แหละ นะครับ ค่ะ

แต่ คนที่จะเข้ามาเนี่ยในตลาดทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีความรู้
แต่ถามว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคนจะมีความรู้เรื่องตลาดทุนก็น้อย
มันยากอะค่ะ อืมใช่ คืออยากถามว่ามันมีหุ้นอยู่ไม่รู้เป็นร้อยตัว
ถามว่าจะซื้อหุ้นตัว ไหนล่ะน่าใช่ไหม จะรู้ได้ยังไงใช่ พยายามจะเปิดพอร์ต

ดังนั้นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ออกมาเป็นกองทุนรวมซะ
ให้คนที่มีความรู้ในการที่จะวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวไหนดีตัวไหนควรจะถือ

ก็คือก็เราเชื่อว่าบรจไหนหรือบริษัทหลักการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมไหน

เราก็เลือกที่จะลงทุนในกองทุนรวมอันนั้นของบริษัทนั้นค่ะ
ถามว่าก็มีระยะเวลาสมัยก่อนเราบอกว่ามีระยะเวลาอยู่ที่ ห้า ปีปฏิทิน ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็คือปีเนี้ยปี
คนที่จะลงทุนในปีนี้ก็คือต้องขยายออกไปเป็น เจ็ด ปีปฏิทิน
ดังนั้นเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ต้นมาเนี่ย
สัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทุนหรือตลาดหุ้น
บ้านเราของสถาบันการเงินเริ่มมีบทบาทมากขึ้น

เราก็จะเห็นว่านักลงก็คือประชาชนนี่แหละ
สามารถลงทุนผ่านกองทุน แล้วกองทุนก็ไปลงทุนในตลาด
ดังนั้นเวลาที่หุ้นตกบอกว่าคนอยากซื้อไม่อยากซื้อเอง
ก็ไปซื้อผ่านกองทุน กองทุนก็เข้าไปซื้อผ่านตลาดหลักทรัพย์
คือเหมือนคล้ายกับว่าเราเชื่อในกองทุนนี้
เราก็เอาเงินไปลงให้เขาไปต่อยอดให้เราอีกทีหนึ่ง
จริงๆแล้วในกองในบลจต่างๆเนี่ยมีกองทุนอยู่เต็มไปหมดเลย ค่ะ

หลายคนพูดถึงตลอดเลยปลายปี
จริงแล้วประโยชน์มันแค่ลดห่อนภาษีไหมคะ
ไม่ใช่อย่างอย่างอย่างสไลด์เนี่ยนะครับ

ลงในหุ้น อ๋อความ เสี่ยง นี่ รับได้เปล่า อย่าง แรกรับ ได้เปล่า ใช่
ถ้าเราดูดีเนี่ยเขาจะเขียนว่า

ต้องให้เครดิตตลาดทรัพย์นะครับเขาออกมา
บอกว่าวันนี้กองทุนรวมในลงทุนในหุ้น
ท่านถามว่าตัวเราเองเชื่อมั่นในการลงทุนในหุ้น

คำถามแรกก็โหดแล้ว

เราถ้าเขาเข้ามาที่ธนาคารเนี่ย
เขาให้เราเนี่ยในการตอบกรอกแล้วก็ตอบคำถาม
ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
เหมือนเป็นแบบประเมินตัวเอง ให้ใช่แล้วถูกต้อง
ยังชั่วหน่อยเพราะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อาจจะคิดว่ารับได้มากแต่จริงอาจจะเป็นคนรับได้น้อย
ใช่นั้นไม่ต้องกังวลเดินเข้ามาที่แบงค์เนี่ย
เดินเข้าไปที่ธนาคารทุกธนาคารทุกสาขา
ถ้าบอกว่าอยากจะลงทุนอย่างแรกเลยต้องบอกว่า
กรุณาทำแบบสอบถามแบบประเมินตัวเองก่อน

หลังจากนั้นเมื่อบอกว่าคุณมีความเสี่ยงแค่ไหนแล้ว
แบงก์หรือธนาคารเนี่ยก็จะแนะนำว่า

อันนี้คือเราต้องลงปริมาณจำนวนอะไรยังไงคะ

ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน
จดก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินได้พึงประเมิน
ได้พึงประเมิน ก็คืออะไรเรามีเราได้พึงประเมินตั้งแต่หนึ่งถึงแปด นอา
จำได้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าจ้าง

หรือเวลาที่ออกจากงานจะมีเงินก้อนหนึ่ง

เอามาคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราซื้อไม่เกินนั้น

ก็คือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินได้พึงประเมิน

ไม่เกินห้าแสนบาทอันนี้เป็นกฎเลยไหมคะ?

พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าแล้วตัวเราเอง

ล้าน อ่าหนึ่ง อยากมีจังเลยรายได้เท่านั้น

ล้านเอาง่ายๆหนึ่งล้าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถามว่า ค่ะ
เท่ากับว่าถ้าเราต้องการจะลงเต็ม
สัดส่วนที่เราสามารถลงได้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก็ต้องถามต่อว่าแล้วเรารับความเสี่ยงของหุ้น
กับการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้หรือเปล่า
นี่คือหมายความว่าสมมุติถ้าเราลงไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ความเสี่ยงที่ว่านี่คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ถ้าสมมุติว่าหุ้นมันหุ้นไม่ดี

ลดลงไปอาจจะคือทำใจได้ไหม

อย่างวันนี้เริ่มถ้าลงทุนในปี ห้าเก้า
ต้องถือไว้ เจ็ด ปีปฏิทิน

ประมาณมกราพอเปิดวันทำการวันแรก หกห้า ขายได้แล้ว

ถึงจะขายได้ซื้อปีนี้ขายหกห้า ใช่มีคนถามต่อ
ว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้การลงทุนก่อนหน้านี้ห้าปีปฏิทิน

สมมุติว่าปีห้าปีปีนี้ปี ห้าเก้า เรานับย้อนหลังไป
บอกปีนี้หนูห้าเก้าหนูยังไม่ได้ขายเลย

เพราะว่าซื้อไว้แล้วไม่รู้ว่าต้องโดนย้อนหลัง
แบบว่าไปขายแบบบวกไปอีกเจ็ดปีหรือเปล่า

เวลาที่เรานับจะขายเนี่ยอยากอยากให้ดูอย่างนี้
คือพูดง่ายว่าเราซื้อปีไหน
ก็นับ ห้า ปีปฏิทินจากปีนั้น
แต่ถ้าพอซื้อปี ห้าเก้า ก็ให้นับเป็น เจ็ด ปี เจ็ด
เวลาขายเอาที่ซื้อก่อนเอามาขายก่อน

ใครที่ซื้อก่อนปีนี้ก็นับไปห้าปีพอ
แต่ใครที่เริ่มซื้อปีนี้หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปบวกไปเลยเจ็ดปี

เราคิดว่าวันนี้การลงทุนเนี่ยต้องเป็นการลงทุนระยะยาว
แล้วทุกคนคนส่วนใหญ่ทุกคนชอบคิดว่าลดหย่อนภาษีอย่างเดียว
เราถามตัวเองด้วยว่าวันนี้เราลดหย่อนได้จริงแต่ถามว่า
เรารับความเสี่ยงที่มันจะขาดทุนได้หรือเปล่า ไม่ได้บอก
จะกำไรตลอด แต่เราเชื่อ ว่าการลงทุนยาวๆเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนอ๋อ
ก็จะมีน้อย อ่าต้องพูดว่าอย่างนั้น ค่ะ เท่ากับว่าถ้าเราคิดแค่ว่าซื้อ แอล ที เอฟ ไว้เยอะๆ จะได้เอาไว้ลดหย่อนภาษี

จ่ายภาษีก็ได้ ถูกต้องดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าให้ดูตัวเองก่อน

แต่เลือกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกกองเน
ต้องลงทุนในหุ้นอย่างต่ำ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมด

วันนี้ก็จะมีลงในหุ้นที่เป็นหุ้นหลักๆ

หรือกองที่มีคนชวนให้ไปซื้อเนี่ย

ถามว่าถามว่าจะรู้ได้ยังไง

บอก อ่าอยากลงทุนตัวเนี้ย ค่ะแบงค์บอกได้ทุกอย่าง
มันอะไรมันลงทุนไหนช่วยบอกหน่อย
เขาก็จะมีตัวรายละเอียดของกองทุน
เขาเรียกว่าหนังสือชี้ชวนมาให้เราอ่าน

Segment ไหนสัดส่วนเท่าไหร่ เราจะได้เข้าใจ
ท้ายนี้ขอสั้นเลยสมมุติว่าสำหรับคนที่ดูอยู่ที่บ้านไม่เคยมีความรู้

บอกขอย้ายไปอยู่อีกบรจหนึ่งได้ไหม
ได้เหรอคะ ได้ มีคนถาม

ใช่ต่างบลจต่างธนาคารทำได้หมด
นะครับ แล้ว แล้วไม่ต้องไปนับใหม่นะ โอ๊ย ไม่ เคยรู้เลย
สมมุติว่าเราซื้อตั้งแต่ปีเรา
สมมติปีนี้ปี ห้าเก้า เราบอกเราจะสวิชไปอยู่อีกบลจหนึ่ง
ไม่ต้องไปเริ่มนับว่าปี ห้าเก้า อีก เจ็ด ปีไม่ใช่

ได้ แต่ จะมี ค่าธรรมเนียมแล้วแต่แล้วแต่บลจ. อ๋อ คุณผู้ชม
เป็นความรู้ใหม่ เพราะฉะนั้น ใครอยากเริ่มต้นลงทุนนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วย
เอาไว้ลงทุนระยะยาวใครอยากเข้าใจอยากเริ่มต้น
เดินไปเลยธนาคารกรุงเทพทุกสาขา

รวมถึงใครที่ต้องการจะศึกษาเนี่ย
รวมถึงฟังครอบครัวบัวหลวงแบบนี้ด้วย
มิ้นเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าย้ายบลจได้
เอาล่ะคุณผู้ชมน่าจะได้ข้อมูลกันพอสมควรแล้วนะคะ

การลงทุนยังไม่สายใช่ไหมคะถึงแม้วันนี้จะสองธันวาคมแล้ว

ยังได้อยู่นะคุณผู้ชมไปซื้อกันได้นะคะ
ขอบคุณคุณทศพรโสพลสถิตสุขค่ะ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
วันนี้มาบอกกล่าวกันขอบคุณมากนะคะ